อย่างหมอเอ๊เขาให้คนกอดเป็นการแบบมีกิมมิคของเขา

เคาะเลยค่ะประตูบ้านค่ะ
เนื่องจากเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ในพื้นที่เขตบางแคนะคะ
แล้วบางแคเนี่ยเขาบอกว่าแข็งมาก ปราบเซียนใครๆก็บอกครับ
แต่อันนี้คือแบบสู้สุดใจเลยไงคะ
พอเริ่มสตาร์ทปุ๊บเดินเคาะประตูเลยค่ะ

ไม่ยังพูดไม่จบเลยว่าทำยังไงกับการหาเสียง อ่า
เอาพูดพูดให้จบก่อนพูดให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวลอง
ชาวบ้านบางแคเขาจะได้เห็นไงว่าวิวเยาวภาวันนี้เนี่ย
มาแบบเต็มตัวสู้สุดใจอ่า
ก็ไปแคะเขาค่ะเขาบางทีเขาเย็บพงเย็บผ้าอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย

จำได้พอบอกคือตอนแรกจะงงๆก่อน

พอบอกเป็นวิวเยาวภาค่ะนักเทควันโดอะไรอย่างนี้

หนูมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงนะคะ

ช่วยเรื่องหนูด้วยนะคะหนูมาขอถึงหน้าประตูบ้านเลยนะคะ

ฟังค่ะ เขาบอกว่าโอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ ฟังนะ

ทีนี้ตอนนี้ก็เลยก็คือต้องเดินอยู่อย่างเดียวไงคะเดินอย่างเงี้ย

เวลาน้อยสักหนึ่งท่าได้ไหม เตะเหรอคะ

ไปเลยคุณทัศนัยหน่วยกล้าตาย

หมอสองคนช่วย มุมนี้หรือมุมนี้ดีคะ

นี่คือเวลาลงพื้นที่แล้วประชาชนขอ

โอ้ เขาชอบให้เตะโชว์ค่ะเวลาไปออกกำลังกายในสวนเนี่ย
มันจะมีแบบกระสอบทรายมันไม่ใช่กระสอบมันเป็นลูกยางที่เขาเอามา แขวนอะ ค่ะ

จะแบบเตะให้เขาดู S S อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบใจเขาจะชอบ